มาดูต่อกันอีกเรื่องหนึ่งดีกว่านะครับเป็นเรื่องที่หลายคนตกใจแล้วก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะมันจริงหรือเปล่า
สำหรับงานศิลปะระดับกล้องโลกแต่มาอยู่ที่บ้านของพี่อุหฤทัยนั่นเองนะคะ
เป็นงานของแวนโกะเขาอ้างว่าอย่างนั้นนะคะแล้วก็มีการพิสูจน์
เห็นว่าใช้ระยะเวลาในการพิสูจน์กว่าสามปีเลยทีเดียว
จะบอกว่าภาพนี้นะคะเขาตีมูลค่ามาประมาณ สามพันสองร้อย ล้านบาท
หลายคนก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะพี่อุ๊ไปเอามายังไงแล้วมีหลักฐานอะไรว่าอันนี้เป็นของจริงนะฮะ
บันเทิงไทยรัฐเมื่อวานนี้พี่แจ๊กกะรีนใช่ไหมคะไปอีกแล้ว

ได้เรื่องได้ความอะไรมาบ้างพี่แจ๊คว่าเขาไปทำอีท่าไหนกันมา
ค่ะเดี๋ยวเราไปฟังสัมภาษณ์พี่อูก่อนในช่วงแรกนะคะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่า

ทีนี้สิ่งที่พี่ต้องการก็คือว่าให้ ที่ต้องการทำต่อไปก็คือยื่นคำร้องยื่นคำร้องไปไปที่เนเธอร์แลนด์
เราไม่อยากจะไประบุถึงมูลค่าแต่ถ้าถ้าให้พูดเนี่ยก็คือว่าเราจะประเมินยังไง ค่ะก็
พี่ภาพด้านหลังนะคะที่น้องเชอรี่เห็นก็คือภาพนี้แหละค่ะ
ภาพต้นไม้นี่ใช่ไหมคะ เป็นเขาเรียกอะไรลาย
พร้อมกันนั้นก็พี่อู๋ก็อธิบายทั้งหมดเลยเธอค่ะ
คือจริงเนี่ยอยากจะรู้เหมือนกันนะคะว่า สีแปลง
เห็นว่าภาพนี้คือพี่อุ๊เนี่ยไปเดินทางท่องเที่ยวยุโรปใช่ไหมค
แล้วก็ไปซื้อมาที่แบบตลาดเก่าในราคาประมาณ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเอง

นี่แหละค่ะแต่ว่ามันเป็นคาโก้นะคะจากยุโรป
คือเวลาคนที่ชอบศิลปะเนี่ยค่ะจะไปเลือกซื้อนะคะ
ตามสถานที่ต่างแล้วก็พี่อู๋เนี่ยก็ไปเลือกซื้อ
ก็ซื้อรวมเหมามาภาพนี้ก็พันหนึ่ง
แล้วปรากฏว่าก็มาตั้งโชว์ที่บ้านเพราะว่าบ้านที่ไปเนี่ยค่ะก็เป็นบ้านเหมือน
คือพี่อู๋เนี่ยเขาชอบศิลปะอยู่แล้ว
พี่อุ๊เขาจบศิลปะมาจบศิลปากรของกรมศิลปากรมาจบช่างศิลป์ของกรมศิลปากรมา
ก็เลยจะชอบสะสมภาพคือที่ไปที่บ้านมานะคะ

ก็มีภาพเต็มไปหมดค่ะก็ปรากฏว่า
หลายคนก็ถามว่าแล้วพี่อู๋รู้ได้ไงว่าเป็นวินเซนต์แวนโกะ
มีอาจารย์ท่านหนึ่งก็คือแบบมาศึกษาศิล

ใช่ก็มาทักทายว่าไลน์แบบนี้ไม่เคยเห็นเลยนะ
เคยเห็นเฉพาะวินเซนต์แวนโกเท่านั้นแหละค่ะ
พี่อู๋ก็คือแบบเกิดแรงบันดาลใจที่จะไปพิสูจน์นะคะ
อันนี้ภาพคือวินเซนต์แวนโกเป็นศิลปินระดับโลกนะคะ
ติดตามประวัติของแวนโกะมาเนี่ย
คร่าวเขาบอกว่าก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตเนี่ย
ท่านทำผลงานไว้ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ภาพ ค่ะ

ใช่นะคะแล้วก็ในชีวิตของท่านเนี่ยคือ
พูดตรงไม่ดังมาดังตอนที่แบบตัวเองตายแล้ว

นั่นเป็นสาเหตุค่ะว่ามันอาจจะหลุดลอดมาที่ประเทศไทยค่ะ

พี่อู้บอกว่าผลงานชิ้นนี้เอาจริงเขาก็ไม่ได้คิดว่าเป็นของเขาคนเดียวนะ

เพราะว่ามูลค่าตอนนี้มันประเมินไม่ได้แล้ว
บอกว่าไม่สามารถจะแบกภาระในการครอบครองผลงานชิ้นนี้ด้วย
แล้วก็เตรียมจะทำเรื่องส่งกลับให้กับพิพิธภัณฑ์ที่เนเทอร์แลนด์ไปตรวจสอบอีกที

ส่วนเรื่องผีแวนโกะไปกันได้ด้วยนะ
หลายคนพูดถึงว่าเธอสามารถสื่อสารกับท่านแวนโกะได้หรือเปล่า
เพราะว่าท่านเป็นโก๊ก็เป็นชาวแบบเนเทอร์แลนด์ฝรั่งเศส
แล้วพี่อุ๊จะสื่อสารได้จริงหรือเปล่า

จริงแล้วเนี่ยพี่ก็ไม่อยากพูดมากเพราะว่า
ก็จะว่า งมงาย งมงาย สิ่งที่พี่วิจัยบางสิ่งบ
อย่างนั้นก็คือสื่อสื่อจากท่าน ไม่ต้องเชื่อนะคะ มันอาจจะเป็นแค่มันช่างบังเอิญอะไร
นี้ที่ ไป ไปไปแบบไปนึกออกนะคะแต่ว่าผลทางวิทยาศาสตร์นั้นมันเป็น จริงแท้แน่นอนปฏิเสธไม่ได้
ถ้าไปฟังคือเมื่อวานไปทำข่าวคุณผู้ชมได้ใช้เวลาช่วงหนึ่งเลยอยู่กับพี่อู๋คือ
ก็อธิบายลักษณะของสีที่เอามาใช้ค่ะ
พี่อู๋อธิบายบอกว่าเขาเมื่อก่อนศตวรรษที่สิบเจ็ดค่ะ
เขาเอารากไม้มาแล้วก็ทุบตำทุบตำเนี่ยแหละค่ะแล้วเอามาทำเป็นสีที่ใช้ในการเพ้น
มันก็เลยมีการทดสอบทางวิทยาศาสตร์เกิดขึ้นนะคะ
เพราะว่าเล่าหลังไมค์นะคะก็ถ้าทดสอบเอง
ถ้าสมมุติพี่อู๋แบบคือเหตุการณ์นี้ซื้อภาพมาเกือบจะสี่ปีแล้ว
ถ้าจะไปส่งทดสอบพิสูจน์เองนะคะว่าเป็นของเวนโกะหรือเปล่า
ที่ต่างประเทศใช้เงินทั้งหมดนะคะก็สามล้าน
อูบอกไม่มีปัญญาก็เลยลองไปศึกษาเองนะคะ
แล้วก็เดินไปกระทรวงนั้นกระทรวงนี้นะคะ
ซึ่งก็เป็นการเขาเรียกพิสูจน์นะคะหลักฐานเหล่านี้นะคะ
แล้วก็จะมีการแถลงข่าวด้วยคุณผู้ชมในวันที่หนึ่งมิถุนายนค่ะ
ถือว่าจะได้ศิลปะที่เป็นมรดกโลกอีกชิ้นหนึ่งเลยก็ว่าได้แล้วกันนะคะ
แต่คุณอู้เองก็ยืนยันว่ายังร้องเพลงอยู่เหมือนเดิมนะคะ